ซึ่งภัยจากการก่อการร้ายนั้นก็ถือว่าเป็นภัยที่ใกล้ตัวเข้ามาทุกขณะนะครับ
สามารถที่จะเกิดที่ไหนเวลาใดก็ได้นะครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่ามีประเทศไหนบ้างที่เสี่ยงต่อการที่จะมีการก่อการร้าย

เป็นข้อมูลที่มีการรวบรวมมาจากทางด้านของกระทรวงการต่างประเทศของอังกฤษครับ
นี่ก็เป็นภาพรวมนะครับทั้งทั่วโลก
ซึ่งจุดประเทศที่เป็นสีแดงสดนี้ก็จะเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงต่อการที่จะมีการก่อการร้ายมากที่สุด
เดี๋ยวเราดูแยกกันเป็นทวีปไปนี่คืออเมริกานะครับ
อเมริกานั้นสำหรับประเทศอเมริกาและแคนาดายังเป็นสีส้มๆยังไม่ถือว่าเป็นสีแดงสดนะครับ
แต่ก็ถือว่ามีความเสี่ยงต่อการที่จะมีการก่อการร้ายได้สูง
ไปดูทวีปต่อไปยุโรปครับจะเห็นได้ว่ายุโรปนั้นมีหลายประเทศทีเดียวนะครับ
ที่มีความเสี่ยงต่อการก่อการร้ายสูงไม่ว่าจะเป็นสเปน เยอรมนี เบลเยียม ฝรั่งเศส และสหราชอาณาจักร
ซึ่งประเทศอย่างฝรั่งเศสเบลเยี่ยมสหราชอาณาจักรตอนนี้
ก็ได้ประสบกับการก่อการร้ายไปแล้วนะครับ
ไปดูกันที่เอเชียกันบ้างครับดูเอเชียโดยรวมแล้ว
จะเห็นได้ว่าออสเตรเลียนั้นก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ประเทศที่มีความเสี่ยงก็อยู่ที่อินเดียปากีสถานอาฟกานิสถาน
อันนี้ก็เคยมีการก่อการร้ายหลายครั้ง
ทีนี้มาดูใกล้ตัวกันเข้ามาอีกสักนิดนะครับ
ไปดูกลุ่มในประเทศอาเซียน
จะเห็นได้ว่าอาเซียนนี่คือจุดแผนที่ของอาเซียน
แต่ว่าสองประเทศที่ไม่ได้ อยู่ในกลุ่มที่เสี่ยงมากต่อการก่อการร้าย
แล้ว เจ็ด ประเทศถือว่ามีความเสี่ยงอย่างมาก
ที่จะมีการก่อการร้ายซึ่งก็รวมถึงประเทศไทยด้วย
ดังนั้นก็ถือว่าภัยก่อการร้ายนั้นเป็นภัยที่ใกล้ตัวทีเดียวนะครับ